ร่างทรงล่าสุดที่เขาแชร์กันในคลิปในติ๊กต๊อกในโลกออนไลน์ ค่ะ

เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ข้าคือพญายมราช
ซึ่งมีบริวารสองคน

ต่อไปนี้จงแต่ทำความดี

ไม่งั้นต้องเจอบริวารของข้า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

เหมือนหัวโขนอะไรแบบเป็นรูปพญายมอะไรพวกเนี้ยนี่ฮะ
อีกคนนึงก็อีกสองคนก็นั่งอยู่ข้างล่างนะครับ
เป็นบริวารของพญายมนะครับ
คือหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกเอ๊ะตกลงเขาร่างทรงจริงหรือเปล่า

แม้นี่จะมาบอกให้เราจงทำแต่ความดีอะไรก็เถอะ
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยสืบเสาะจนรู้ว่าสำนักแห่งนี้อยู่ที่นครปฐมนะฮะ
เป็นสำนักเลยนะฮะสำนักของอาจารย์ชูโชค
อาจารย์ชูโชคคนนี้อาจารย์ชูโชคจิตสัมผัสวิญญาณ
อยู่ที่สัมพรานนครปฐม อาจารย์ชูโชคนี่เป็น
อาจารย์กลุ่มเดียวกับอาจารย์ต้นตรีศูนย์จำได้ไหมฮะ
อาจารย์ต้นตรีศูนย์ที่เฮงดังปังรวยอะ
ทำพิธีทำมาค้าขายต่างนี่
อาจารย์ชูโชคบอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ย
ลูกศิษย์ถ่ายเอาไว้ตอนไปงานแห่งหนึ่งที่เพชรบุรี
เป็นคลิปเก่านานแล้วนะ
วันนี้เราไปก็เจอแต่ร่างทรงพญายมราชนะฮะ

อาจารย์ชูโชคบอกว่าตัวเองเนี่ยมีปู่นะมีองค์ปู่

เพื่อเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะ
ซึ่งอาจารย์ชูโชคเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเนี่ย
เด่นในทางเมตตามหาเสน่ห์
แล้วก็เปิดดูดวงแบบจิตสัมผัสวิญญาณด้วย
รู้จักกับเนรนแอร์ด้วยนับถือเป็นครูบาอาจารย์กัน
นี่เห็นไหมเขาบอกเขามีคลิปยืนยันได้
แล้วก็เลยสาธิตพิธีเสริมดวงให้กับทีมข่าวของเราได้ดูนะฮะ
ขังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะมะปะทะจะภะคะสะมะอะอุ ถูกคนไม่ถูกคนอย่างไรก็เดี๋ยวลองดูกันอีกที หลายคลิปเหลือเกินช่วง